จะเอาผลงานที่ผ่านมามาตั้งเป็นฉายา
แต่ต้องบอกว่าเจ็บคัน
แอบงอนได้เหมือนกันนะนะฮะ

ครับ ขอบคุณฉายาสื่อนะขอบคุณมาก ค่ะเป็นยังไงบ้างคะฉายาสื่อฉายารัฐบาลหน้ากากคนดีท่านนายกรู้สึกยังไงคะ
แล้วฉายานายกแปดเปื้อนนะคะ ไม่สนใจ เป็นประเพณีค่ะนายก ท่านนายกจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเมื่อไหร่คะวันก่อนปีใหม่ไหมคะท่านนายก
หน้ากากคนดีแปดเปื้อน
นั่นคือฉายาของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีในปีนี้
ที่นักข่าวประจำธรรมเนียบรัฐบาลระดมสมองตั้งให้
แต่ก็ทำให้ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกอาการงอนกระฟัดกระเฟียดหงุดหงิด
ก่อนเอ่ยปากแบบเซ็งว่าเป็นประเพณีบ้าบ้าบ่อ
หลังเจอคำถามแสลงใจว่าคิดยังไงกับฉายามรัฐบาล
เป็นประเพณีทุกปีที่ผู้สื่อข่าวประจำธรรมเนียบรัฐบาลจะตั้งฉายาให้กับรัฐบาล
ที่บริหารงานมาครบหนึ่งปี
หากรัฐบาลนั้นมาถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตย
การตั้งฉายามรัฐบาลเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
ในสมัยรัฐบาลพลเอกเปรมตินสุรานนท์ตอนนั้นเป็นแค่การจัดอันดับ
โดยพลเอกเบรมได้ตำแหน่งรัฐมนตรีที่น่าเบื่อที่สุด
เพราะไม่เคยยอมแสดงความคิดเห็น
ขณะที่คำขวัญประจำปีคือกลับบ้านเถอะลูกเวลาที่ไม่ต้องการให้ข่าว
จนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จึงเปลี่ยนมาจากการจัดอันดับมาเป็นการจัดตั้งฉายา
ซึ่งพลเอกเบรมได้ฉายาขวัญใจชนบท
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ สี่สิบสอง ปีแล้ว
ธรรมเนียมปฏิบัติยังสืบทอดกันมาตลอด
เพื่อสะท้อนการทำงานของรัฐบาลในช่วงเวลานั้น
ปีอาจจะมีเว้นวักไปบ้าง
เพราะรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจจะถูกสื่อมวลชนปฏิเสธที่จะตั้งฉายาให้
เพราะมาแบบไม่สง่างาม
สี่ปีที่ผ่านมารัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์
ถูกตั้งฉายามาแล้วถึงสี่ครั้ง
ครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฉายามรัฐบาลคือรัฐเชียงกง
ฉายาพลเอกประยุทธ์คืออีเหนาเมาหมัด
ครั้งที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉายามรัฐบาลคือเวลิกู
ฉายาพลเอกประยุทธ์คือตู่ไม่รู้ล้ม
ครั้งที่สามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉายามรัฐบาลคือยื้อยุด
ฉายาพลเอกประยุทธ์คือชำรุดยุดโทรม
ครั้งที่สี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉายามรัฐบาลคือหน้ากากคนดี
ฉายาพลเอกประยุทธ์คือแปดเปื้อน
เพียงแค่รัฐบาลและนายกรัฐมนตรีเท่านั้นที่จะถูกตั้งฉายา
บรรดามรัฐมนตรีที่ทำงานไม่เข้าตาก็จะถูกตั้งฉายาเช่นเดียวกัน
แต่รัฐมนตรีที่เชิงสูงมากประสบการณ์
ก็จะให้สัมภาษณ์ออกในเชิงตลกขบขัน
แม้ว่าจะไม่แฮปปี้แต่ก็เก็บอาการได้ดี

ต่างกับพวกที่อ่อนประสบการณ์ที่จะออกลูกขุ่นเคือง
การตั้งฉายามรัฐบาลก็เพื่อต้องการสื่อให้เห็นว่า
คนนอกที่ใกล้ชิดอย่างสื่อมวลชน
เห็นอะไรจากการบริหารประเทศในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
เพื่อต้องการสะท้อนไปยังคนเหล่านั้นจะได้ปรับปรุง
แก้ไขและให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด
ไม่ได้เกิดจากความชิงชังหรือมีอคติส่วนตัว
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน ก็เป็นธรรมเนียมนะครับ
สื่อมวลชนเขาก็ตั้งให้ไม่ได้เกิดจากความชิงชังเนาะ